บันเทิง ไทยรัฐแซ่บทุกสิ่ง บันเทิง ไทยรัฐ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะพูดลุ้นเร็วกันเลยทีเดียวนะ
วันนี้มาตื่นเต้นมาเร็วสักนิดนึงค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ
วันนี้เจอเจอกับเรือนขวัญคุณวงแล้วก็เชอรี่รัตนภัยทูลค่ะ
แล้วล่ะค่ะเมื่อสักครู่ได้เห็นเฮดไลน์ข่าวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับเรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้แล้ว
ความรักของสาวออมสุชากับหนุ่มพีชพัชระเฮ้ยมาได้ไง

ตอนนี้เขาบอกว่ามีคู่จิ้นกันนะคะว่าคู่นี้เนี่ยเขามาเจอกัน
เคมีเหมือนว่าจะตรงกันคู่จิ้นคนก็พยายามเชียร์กัน
แต่ไม่รู้ว่าจะจิ้นรอดหรือร่วงนะคะคู่นี้ค่ะ
อารมณ์ไหนเนี่ยคู่นี้ไม่รู้มากันยังไงเนี่ยต้องบอก
เพราะว่าฝ่ายชายเองก็เพิ่งจะมีสถานะโสด
แต่ยังไม่ทันจะได้จิ้นกันสักเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชมสาว

จะจงไม่อยากจะจิ้นกับใครแล้วคุณ